อย่าเพิ่งเบื่อเรื่องนี้เพราะว่า
เป็นจุดหมายปลายทางของการปฏิรูป

ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายจะตื่นขึ้นมาแล้วว่า
กระบวนการยุติธรรมที่มีความเหลื่อมล้ำ
มันมาถึงจุดที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง
โดยเฉพาะ กระบวนการปฏิรูปงานสอบสวนของตำรวจ
ซึ่งกำลังเดินมาถึงจุดที่ว่า ถ้ามีพรบตำรวจฉบับใหม่ออกมา
การปฏิรูปสอบสวนตำรวจจะมีความเป็นธรรมมากขึ้น
เมื่อตำรวจส่งให้อัยการ อัยการเขาก็จะได้ทำหน้าที่นำสำนวนส่งฟ้อง
แต่ปัญหาที่เป็นปัจจุบันก็คือว่า อัยการเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่า
เขาเนี่ยอยู่กลางทาง รับสำนวนมาจากตำรวจส่งฟ้องศาล
แต่ว่าปัญหามันเรื้อรังก็คือว่าสำนวนจากตำรวจมีปัญหา
อายการเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ทำงาน ด้วยปัญหา
ปรากฏการณ์ที่ว่านี้จึงเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเมื่อวานนี้ครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอัยการ เขาเข้าพบอัยการสูงสุด
เข้าพบเพื่อเสนอแนวทางปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและการพัฒนาระบบการทำงานของอัยการ
ที่มีประสิทธิภาพในการคุ้มครองคนบริสุทธิ์ เพื่อให้เป็นที่พึ่งที่แท้จริงของประชาชนในการอำนวยความยุติธรรม
หัวโปรยเนี่ยโอ้โหเขาโปรยอย่างนี้เลยครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอัยการยังเติร์ดสุดทน
เบื่อนั่งอ่านนิยายสอบสวนตกเป็นเครื่องมือตำรวจยัดข้อหาผู้บริสุทธิ์
สอบสวนทำลายพยานหลักฐานล้มคดีช่วยคนรวยคุกมีไว้ขังเฉพาะแต่คนจน
เขาก็บุกยื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุด ขอให้พัฒนาแก้ไขระเบียบ
ทีนี้ถ้าตามไปดูใน บันทึกเปิดผนึก ที่เขาส่งถึงอัยการสูงสุด
อายการสูงสุดคือคุณวงศกุลกิตติพรหมวงศ์
เขามีข้อความยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง
เพราะว่าผมคิดว่าเป็นความในใจที่เป็นประโยชน์มาก
เขาบอกว่าอย่างนี้ ปัจจุบันประชาชนมีบทบาทในการเรียกร้องและคาดหวัง
ต่อการอำนวยความยุติธรรมจากอัยการเป็นอย่างยิ่ง
คณะอัยการรุ่นแปด ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มของอัยการจังหวัดทั่วประเทศหนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่าน
ทราบและตระหนักดีว่าอัยการสูงสุดได้เสียสละทั้งกำลังกายและสติปัญญา
เพื่อพัฒนาองค์กรอายการให้มีความก้าวหน้าทันสมัย
เพื่อตอบสนองให้อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน
ในการนี้ คณะอัยการรุ่นที่แปดได้มีมติที่จะสนับสนุนภารกิจให้ความร่วมมือกับท่านอัยการสูงสุด
โดยการให้ข้อมูลและข้อเสนอแนะที่มาจากประสบการณ์ตรงในการทำงาน
สภาพปัญหาการดำเนินคดีอาญาที่ร้ายแรงที่สุดคือการปกปิด
บิดเบือนหรือทำลายพยานหลักฐานและไม่ให้ความร่วมมือในการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก่อให้เกิดอุปสรรคอย่างยิ่งในการอำนวยความยุติธรรมที่แท้จริงให้แก่ประชาชน
ส่งผลให้ภารกิจของอัยการในฐานะอัยการแผ่นดินไม่สามารถนำตัวผู้กระทำผิดความผิดตัวจริงมาลงโทษ
แล้วที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือตกเป็นเครื่องมือเจ้าหน้าที่ผู้ทุจริตใช้เป็นเครื่องมือฟ้องและลงโทษคนบริสุทธิ์โดยไม่รู้ตัว
สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์องค์กรอัยการ สร้างความเจ็บปวดชอกช้ำแก่ประชาชนทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องหา
ส่งผลเสียหายต่อการปราบปรามอาชญากรรมและรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมในที่สุด
อ้าวทีนี้มาถึงเรื่อง นั่นเรื่องของตำรวจ
พอมาถึงเรื่องอายการเขาว่าอย่างนี้
สาเหตุแห่งปัญหาที่เกิดจากบทบาทหน้าที่ของอัยการไทย
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและระเบียบการดำเนินอาญาที่ยังไม่ได้มาตรฐาน
ส่งผลให้อัยการไทยไม่ตระหนักในบทบาทหน้าที่
ในการแสวงหาข้อเท็จจริงความจริงแห่งคดีและสำนักงานอัยการต่างๆ
ขาดบุคลากรที่จะสนับสนุนภารกิจในการแสวงหาข้อเท็จจริงแห่งคดีได้โดยตนเอง
อัยการไทยจึงไม่สามารถเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนในการอำนวยความยุติธรรมได้อย่างแท้จริงให้สมศักดิ์ศรี
หรืออัยการแผ่นดิน ผลักไสให้ประชาชนต้องไปร้องขอความช่วยเหลือนอกกระบวนการยุติธรรมภาครัฐ
เช่น ไปขอความช่วยเหลือจากทนายความไปขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชน
ไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิต่างๆเพื่อช่วยเรียกร้องความยุติธรรม
อันเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่า
กระบวนการยุติธรรมไทยล่าช้า ราคาแพง คนจนเข้าไม่ถึงความเป็นธรรม
และในที่สุดคุกจึงมีไว้ขังเฉพาะแต่คนจน
นี่เป็นจดหมายเปิดผนึกที่อายการจังหวัดทั้งหลาย
เขารวมตัวกันส่งถึงอายการสูงสุดครับ
ทีนี้ดูแนวทางที่เขาเสนอให้แก้ไข ดูแนวทางที่เขาเสนอให้แก้ไข
คณะอัยการรุ่นแปดขอกราบเรียนเสนอแนวทางให้แก้ไขดังต่อไปนี้

สืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมกรณีที่เจ้าหน้าที่จงใจล่าช้าไม่ให้ความร่วมมือหรือพยายามปกปิดความจริงโดยไม่ตัดทอนอำนาจในการ สอบสวนเพิ่มเติม
ไปร่วมตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมสำคัญในทันทีหรือกรณีที่จำเป็น
เข้าเวรออกชันสูตรคดีวิสามัญฆาตกรรมพร้อมกับอัยการ
เริ่มสืบสวนคดีความผิดนอกราชอาณาจักรทันทีโดยไม่ต้องรอให้ตำรวจสอบเสร็จ
อันนี้ เขาพูดถึงว่า พนักงานอัยการสังกัดทำการแสวงหาข้อเท็จจริงคู่ขนานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยไม่ต้องรออ่านแต่สำนวนที่มีความจริงแห่งคดีพยานหลักฐาน
อาจจะถูกบิดเบือน สร้างนิยายการสอบสวนเห็นไหมครับ
ทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกร้องให้มีการสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ในกรณีที่เสียหายหรือผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรม
ทั้งหมดเนี่ย เอามาอ่านให้ฟังเล่าให้ฟังว่า นี่เป็นปรากฏการณ์ที่
อายการรุ่นใหม่ ซึ่งเขาทำหน้าที่ส่วนหนึ่งก็เป็นอัยการจังหวัด
เขามีความรู้สึกว่า กระบวนการยุติธรรมที่เหลื่อมล้ำเนี่ย
ต้นทางมาจากพนักงานสอบสวน เรื่องนี้ผมได้นำมาขีดเส้นใต้เป็นระยะ
เป็นลำดับเป็นลำดับเป็นลำดับ แล้วกำลังจะบอกว่านี่เขากำลังจะออก
พรบกฎหมายเพื่อปฏิรูปตำรวจและปฏิรูปพนักงานสอบสวน
พรบเป็นเรื่องที่นายกจะนำเข้าสภา สภาก็จะออกเป็นกฎหมาย
พรบตำรวจใหม่ แต่ว่า ระยะที่รอพรบตำรวจใหม่
เห็นไหมครับว่าอายการเขาขยับตัวแล้ว นี่เป็นการขยับตัวที่ผมคิดว่า
เป็นครั้งสำคัญที่สุด ที่อัยการเขาบอกว่า เขา อยู่เฉยไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเขาเป็นผู้มีหน้าที่ต้องนำสำนวนจากตำรวจ
นำผู้ต้องหาส่งฟ้องศาล ถ้าสำนวนมันบูดเบี้ยว ไม่เป็นธรรม
ผู้ต้องหา เสียเปรียบหรือคนรวยได้เปรียบคนจน
อันนี้เราพูดกันมานานแล้ว เขาจึงเรียกร้องว่า
ต่อไปนี้อัยการสูงสุดควรจะมีการสั่งการให้ดำเนินการดังต่อไปนี้
เนื้อหาหลักก็คือว่า ไม่ควรจะนั่งรออ่านแต่สำนวนอย่างเดียวแล้ว
อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับวิธีการแก้ไขประมวลปวิอาญาว่าให้ อัยการเข้ามา
ตรวจสอบสำนวนแต่ก่อนจะถึงจุดนั้น
เขาขอว่า อายการควรจะมีส่วนร่วม ในการดูสำนวน
ตรวจสำนวนลงพื้นที่ลงที่เกิดเหตุยังไง
ฉะนั้นนี่เป็น ผมถือว่าเป็น เป็นปรากฏการณ์ที่ให้เห็นว่า บัดนี้
อัยการเขา เขาตื่นขึ้นมาแล้ว ที่จะส่งให้อัยการสูงสุด
ภาพที่เห็นอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่า
ไม่เคยมีมาก่อนอ้าวเราจะตามดูเรื่องนี้ต่อไป
นี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมในชั้นอัยการครับ

เห็นอายการเขาประกาศกล้าวเลยนะฮะจะเป็นที่พึ่งให้ประชาชนอย่างมีศักดิ์ศรี

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ